ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
คือต้องบอกว่าตำรวจทำงานเร็วมากจริง
เมื่อวานี้เราเพิ่งรายงานคุณป้าที่ขายของชำท่านหนึ่ง
ที่ไปทำบุญวันออกพรรษาแล้วก็สวมสร้อยทองสองเส้นนะสองบาท
แล้วคนร้ายทำทีมาซื้อนมเปรี้ยว
ระหว่างที่กำลังหยิบตังทอนเนี่ยค่ะกระชากสร้อยแล้วไปเลย
แต่ว่าสร้อยขาดค่ะเพราะฉะนั้นคนร้ายได้ไปครึ่งหนึ่ง
สร้อยหล่นอยู่ที่พื้นอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะนี่คือส่วนที่หล่นอยู่
คุณป้าสำรานนะคะก็เป็นผู้เสียหายนะคะ
ตำรวจสพนางรองพอได้รับแจ้งความค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ก็ปรากฏว่าได้เบาะแสมาเพราะมีคนแจ้งมา
บอกเนี่ยมีคนเอาสร้อยทองที่ขาดไปขายที่ร้านทอง
ห่างจากร้านป้าประมาณหนึ่งกิโลโอ้โหตำรวจตามไปเลยค่ะ
แล้วก็จับได้จริงในอามอายุยี่สิบสามปีค่ะ
จับกลุ่มตัวได้เลยนะคะแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจให้ขอโทษคุณป้าด้วยนะคะเนี่ยค่ะไปดูช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ตรงนี้เนอะแล้วน้อง อามได้ทำร้ายไหมไม่ได้ทำร้ายเนอะแล้วก็วิ่งขึ้นรถเลยเนอะ
จังหวะที่คุณยายหันหลังใช่ไหมครับอ่าหันหลังให้ยังไงครับ

แม่กำทันตานะจับได้เร็วเมื่อวานวันออกพรรษาด้วย
กระชากสร้อยนะคะก่อเหตุวันทำบุญนะคะ
แล้วตำรวจก็ไม่หยุดแค่นั้นนะคะตำรวจเอาตัวไปสอบเค้นต่อ
ปรากฏว่าเค้นไปเค้นมาในอามเนี่ยรับสารภาพเพิ่มอีกคดีหนึ่งค่ะ
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็บอกว่าเนี่ยก็ไปกระชากสร้อยมาแล้วเหมือนกันนะคะ
โดยในอามเนี่ยทำทีไปซื้อของที่ร้านขายของของชำแห่งหนึ่ง
แล้วตอนนั้นก็คือบังคับรูดแหวนทองสองสลึงออกจากนิ้วของคุณยายเนี่ยค่ะ
อันนี้คืออีกท่านหนึ่งนะท่านแรกที่โดนกระชากสร้อยคุณป้า
อันนี้คุณยายโดนบังคับให้รูดแหวนทองสองสลึงออกจากนิ้ว
คุณยายุเก้าสิบสี่ปีแล้วรูดแหวนออกจากนิ้วแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ซึ่งสองร้านนี้เขาอยู่ไม่ไกลกัน
คุณยายเนี่ยเห็นหน้าในอาร์มจำได้เลยค่ะต่อว่านะคะบอกนี่แหละคนร้ายที่ขโมยของ
ขอให้ทุกอย่างว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ

ทุกอย่างก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังนะคะใส่ทอง
อันนี้มันทำให้เห็นเลยว่าโจรก็เลือกนะคะว่าจะไปก่อเหตุกับใครด้วยใช่ไหมคะ